กลับมาในช่วงนี้มาติดตามกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศล
ในวันนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่วันที่แปดแล้วผ่านไปก่อนหน้านี้เจ็ดวัน
ทำยอดบริจาคทะลุเป้าแล้วนะคะกว่า สี่สิบ ล้านบาท
ส่วนบรรยากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ทานน้ำใจยังหลั่งไหลไม่หยุดเช่นเดียวกับความมุ่งมั่นของร็อกเกอร์ใจบุญ
ตามความตั้งใจที่ต้องการระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลน
ให้กับโรงพยาบาลบางสะพาน สิบ วัน รวมระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร
ล่าสุดยอดบริจาคทะลุเป้า สี่สิบ ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้ว
และแม้ว่าเมื่อวานนี้ตูนจะประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากเหตุที่
แฟนคลับวิ่งแทรกเข้าไปเซลฟี่และชนเขาอย่างจัง
แฟนสาวก้อยรัชวินวอนขอให้เห็นใจเพื่อความปลอดภัยของนักวิ่ง
เช้านี้ตูนก็ยังคงก้าวต่อไปโดยมีปั๊บโปเตโต้ฮันอิสริยะ
เริ่มวิ่งจากโรงเรียนบ้านบนอำเภอกุยบุรี
แวะร่วมกิจกรรมและบริจาคทุนการศึกษาและอุปกรณ์กีฬาที่โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัว
ก่อนจะเข้าสู่เขตอำเภอเมืองแวะสักการะสารหลักเมืองประจวบคีริขัน
โดยมีแฟนคลับจำนวนมากมารอให้กำลังใจระหว่างทาง
หนุ่มตูนก็ได้หยุดทักทายกับพี่น้องชาวประจวบคิริขันอย่างเป็นกันเอง
สำหรับการวิ่งเซตสุดท้ายในช่วงเย็น
มีนักร้องหนุ่มนัทศักดาทรและโยยศวดีมาร่วมสมทบ
โดยมีจุดหมายปลายทางที่ตำบลคลองวานค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคได้ สอง ช่องทาง
หรือบริจาคผ่านทางบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยสาขาบางสะพาน
ชื่อบัญชี โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน เลขที่บัญชี เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง
และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อ